คุณผู้ชมคะประเด็นของเสือดำที่ถูกฆ่าและถูกทารุณกรรมอย่างหนัก
ยังคงเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนให้ความสนใจ
รวมไปถึงคนในวงการบันเทิงนะคะที่ออกมาเคลื่อนไหวผ่านโลกโซเชียล
โดยเฉพาะพี่โจจิรายุทธ์หรือว่าโจนูโวของเรา
ที่งานนี้ขอออกแบบกระเป๋าด้วยตัวเอง
มีอยู่หกคำบนกระเป๋านะคะเขาเรียกว่ากระเป๋าประชดคุณ
คำนี้ประกอบไปด้วยคำว่าเงินสินบนเงินโต๊ะบอลเงินสินสอดเงินฟอกเงินสวย
และสุดท้ายคือเงินเสือดำ
พี่โจเขาหมายถึงอะไรสื่อถึงอะไร
ซึ่งพี่โจก็ได้บอกเจตนารมณ์ของตัวเองเอาไว้แบบนี้นะคะ
ผมนายจิรายุทธ์วัฒนศิลป์มีความตั้งใจที่จะทำโครงการเป้ประชด
เพื่อเสือดำโดยหารายได้จากการขายเนี่ยขายกระเป๋านี้
และถ้าเกิดว่าได้เงินมาแล้วหากค่าใช้จ่ายทั้งหมด
จะมอบให้กับมูลนิธิช่วยชีวิตสัตว์ป่าแห่งประเทศไทย โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อช่วยเหลือสังคมและสัตว์ป่า ไม่ได้มีเป้าหมายเชิง
และไม่มีเจตนาที่จะลบหลู่องค์กรหรือบุคคลใด เป้หรือถุงผ้าเหล่านี้ใช้งานใส่ของได้จริง เมื่อมีผู้พบเห็นก็จะมีสำนึก อืม ค่ะ
ไม่ให้มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอีกต่อไป
ส่วนตัวกับผมผมว่ามันจะลงสังคมและเท่ดี
แฟนคลับใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดนะคะ
มีอยู่ทั้งหมดหกลายด้วยกันใช่ไหม
ใช่นะคะซึ่งหลายคนก็ทราบดีแหละว่าพี่โจเองเนี่ย
ก็เป็นหนึ่งในบุคคลของวงการบันเทิงบ้านเรา
ที่ลุกขึ้นมาเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
จากพี่โจเองก็ยังมีคนในวงการบันเทิงอีกหลายคนค่ะ
ที่ออกมาเคลื่อนตัวเคลื่อนไหวผ่านโลกโซเชียลมีเดียของเรา
เพราะทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของสัตว์

ชีวิตก็มีหัวใจเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราเห็นด้วยเนี่ย
เราก็ช่วยกันนะทำให้เรื่องนี้มันไม่เงียบ
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปว่าเสือดำต้องไม่ตายฟรี